นี่ค่ะขอต่อเนื่องที่ประเด็นทางการเมืองนิดนึง
เพราะว่าเราไปเห็นในเพจเฟซบุ๊กแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ
ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ารุ้งปนัสยาแกนนำของกลุ่มเนี่ย
ถูกตำรวจปอทบุกจับหน้าบ้านแจ้งข้อหามาตราหนึ่งร้อยสิบหกและพรบคอมพิวเตอร์
นี่นะคะในเพจโพสต์เอาไว้แบบนี้ และรุ้งปนัสยาก็ได้สดผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ ครับ
ตอนที่ถูกนำตัวไปที่ปอท นี่ค่ะแล้วก็บอกว่าคือตำรวจเนี่ยไปจับ
โดยที่ไม่มีการส่งหมายเรียกกำลังจะเตรียมตัวเรียนเตรียมตัวสอบ
แต่กลายเป็นถูกจับ ผู้สื่อ ข่าว รายงาน ว่า ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ แสดง หมาย ฝากทุก คน แคปได้เลยนะ คะอันนี้แล้วก็แชร์ ต่อ
และเข้าควบคุมตัวเป็นช่วงเวลาที่รุ้งกำลังเดินออกจากบ้านเพื่อไปเรียน
ครับ แล้วฝนตกด้วยนะคะ เธอขอหลบฝนในบ้านก่อนรออาจารย์มา
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ปฏิเสธแล้วเหมือนกับว่ารุ้งเนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้เธอเข้าห้องน้ำด้วยซ้ำ
ให้เธอกับเพื่อนยืนตากฝนอยู่แบบนั้นเกือบยี่สิบนาที
นะคะ ก็เลยต้องมายืนเปียกฝน ตอนนี้ตำรวจปอทมาจับลุงแล้วนะคะ
หมาย ฝากทุกคนแคปได้เลยนะคะ อันนี้แล้วก็แชร์ต่อให้หน่อยนะคะ
ลุงคงไม่ได้แชร์เองได้แล้ว
ก็วันนี้นะคะกลับบ้านมากำลังจะเตรียมตัวเรียนออนไลน์ต่อ
จอดรถปุ๊บ แล้วเขาก็ขับรถตามมาแล้วก็วิ่งลงมาเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่ามีหมายจับมา แล้วตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ
ต่อมานะคะตำรวจปอทชุดจับกลุ่มก็ควบคุมตัวรุ้งปนัสยาไป
มอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำ
และดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อส่งฟ้องศาล
ให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะโดยใช้หลักทรัพย์ สามหมื่นห้าพัน บาทในการยื่นประกันตัว

โพสต์เชิญชวนคนร่วมชุมนุมคาร์ม็อบนะคะ
คุณแม่ของรุ้งค่ะพร้อมด้วยทนายความค่ะ
ก็เข้าพบกับทางเจ้าหน้าที่ปอทนะคะ

แล้วก็บอกว่ามันเป็นความผิดมาตรา
มันเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แต่ว่ารุ้งเนี่ยโดนจับคดีที่ทางปอทนำหมายสารเข้าจับ

ก็มีนางสาวนิราพรอ่อนขาวนักศึกษาปีสามคณะศิลปศาสตร์
เอกภาษาอังกฤษทางธรรมศาสตร์ด้วย
ก็เหมือนกับว่าร่วมกันเป็นแอดมินในการดูเพจเฟซบุ๊ก
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม

ส่วนนางสาวนิราพรได้รับการประกันตัวไปเป็นจำเลยที่สอง
ทางตำรวจยื่นคำร้องฝากขังผู้ต้องหาต่อสาร
ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะ
สารรับคำร้องฝากขังของทางตำรวจ
มีคำสั่งพิจารณาคำร้องปล่อยตัวชั่วคราว
ตามที่ยื่นคำร้องขอไปค่ะ
สรุปก็คือได้ประกันตัวออกมานะคะ
ครับ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะ